โมงสี่สิบสี่นาทีติดตามข่าวกันต่อหน่อยคุณผู้ชมนะฮะคุณผู้ชมครับ
มีร้านขายขนมหวานร้านหนึ่งแม่ค้ากำลังทำบัวลอยไข่หวาน
สักพักไฟลุกพึบเลยฮะเต็มไปหมดวิทย์จะมอดทั้งร้าน
คุณผู้ชมไปดูหน่อยฮะนี่แหม่กำลังทำบัวลอยไข่หวานให้ลูกค้ากิน
หอมอร่อย ดูสิถังแก๊สน้องมิ้น
เหตุมันเกิดที่ร้านขายรวมมิตรนะฮะเป็นขายขนมหวานนะฮะ
ชื่อว่าร้านสองพี่น้องบริเวณสี่แยกสหกร
เขตเทศบาลตะบนเมืองแกลงอำเภอแกลงจังหวัดระยอง
ห่างจากกู้ภัยก็แค่ห้าสิบเมตรนะครับพอเกิดเหตุนะฮะ
เจ้าหน้าที่ก็รุดเข้าไปตรวจสอบแล้วก็ใช้ถังสารเคมีดับ
เพลิงสกัดเพลิงเอาไว้ก็ดับได้มีข้าวของตกกระจายเสียหายเล็กน้อยครับ
มีกระทะบัวลอยกระเด็นตกที่พื้นไฟก็ยังคงลุกไหม้ไป
ยังผ้าปูโต๊ะก็เสียหายกันไปนะครับเจ้าของร้านเล่าแบบนี้
ขณะกำลังทำบัวลอยอยู่กำลังทำบัวลอยไข่หวานให้กับลูกค้า
มีคนมาสั่งเอ๊ะทำไมมันมีกลิ่นแก๊สเหม็นกระจายออกมา
แป๊บเดียวไฟลุกพลึบขึ้นมาเอาวิ่งหนีกันสิ
ทั้งคนทำคนซื้อวิ่งกันไปเลยฮะแบบกลัวแก๊สมันระเบิดไง
ลูกค้านั่งกินอยู่ก็ต้องหนีเหมือนกันกู้ภัยก็เลยเห็นเหตุการณ์
ก็เลยเอาถังดับเพลิงไปฉีดนะฮะแล้วก็ระงับเพลิงเอาไว้ได้ นะฮะ
ก่อนเกิดเหตุก็บอกว่าเขาให้ลูกน้องมาเปลี่ยนถังแก๊สเมื่อตอนหัวค่ำ
แต่ว่าไม่ได้ใส่ลูกยางกันแก๊สรั่วที่หัววาว
มันก็เลยหลวมแก๊สก็เลยรั่วออกมาแล้วก็เกิดไฟลุกไหม้
โชคดีนะคือมันไม่ได้ระเบิดทุกคนรอดชีวิต
คือเรื่องนี้ต้องระวังนะคะไอ้เรื่องของการใช้แก๊ส
การใส่ฝากันแก๊สว่ามันเรื่องใหญ่มาก
ถ้าระเบิดทีเนี่ยวงมันกว้างมากนะคะ
แล้วก็อันตรายถึงชีวิตแน่นอนด้วยอย่าประมาทเด็ดขาดเลย